ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
ขอเริ่มต้นด้วยโครงการดีๆนะครับ
จากเครือข่ายคนรักน้องหมาในพระอุปถัมภ์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานะครับ
ขอบอกเลยครับซึ่งครั้งนี้ได้จัดทำเสื้อยืดพิมพ์ลายสุนัขทรงเลี้ยงคุณเต้าหู้
จำหน่ายในราคาตัวละ สามร้อยห้าสิบ บาทรายได้ทั้งหมดครับ
ทูลเก้าถวายกองทุนเครือข่ายคนรักน้องหมาในพระอุปถัมภ์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาฮะ
ผู้ที่สนใจนะฮะสามารถติดตามได้นะครับ
และยังไม่หมดนะฮะยังมีอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับ
ที่ช่วยเหลือคนยากไร้ในกรุงเทพให้ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานกับการแสบท้องอีกต่อไปนะครับ
เขามากับรถหมูแดงใจดีพี่ที่จะขับเคลื่อนไปตามสถานที่ต่างในกรุงเทพ
เมื่อรถคันนี้ไปจอดที่ใดก็ตามนะฮะคนยากไร้ที่นั้นเขาก็จะมายืนรอรับอาหารฟรีนะฮะ

ไม่เท่านั้นนะครับเพราะว่าเขายังมีเวชภัณฑ์ต่างๆนะฮะมีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ไปร่วมทำบุญนะฮะกับรถหมูแดงพร้อมกันเลยครับไปครับ
ชื่อของหมูแดง รถใจดีแจกอาหาร ได้ยินครั้งแรกนึกว่ารถข้าวหมูแดง บะหมี่หมูแดงแจกอาหารนะครับ
ซึ่งก็เป็นไปตามความประสงค์ของเจ้าของโครงการดีๆแบบนี้ครับที่ต้องการให้ชื่อโครงการทำบุญ
ช่วยผู้ยากไร้คนไร้บ้าน โครงการนี้สะดุดตาสะดุดใจ
มีความหมายไปในเชิงที่ให้นึกถึงของกิน
กับโครงการภารกิจ หมูแดงรสใจดีแจกอาหาร
รถหมูแดงเนี่ยค่ะก็ตอนแรกที่เรา ร่างโครงการกันนะคะ
เราก็พยายามที่จะทำให้รสเนี่ยเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของอาหาร
ซึ่งเราก็คิดว่าหมูนี่แหละ สื่อถึงอาหารมากที่สุด
ส่วนจะใส่สีอะไรให้ก็คือสีแดงก็เป็นสีที่แจ่มที่สุดแล้วอะค่ะ
ดูแล้วก็ดูน่าทานเนาะเพราะว่ามันจะมีพวกข้าวหมูแดงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
วันนี้เราเริ่มกันที่มูลนิธิกระจกเงาครับ
เรามาดูอาสาสมัครใจดีเขาทำงานกัน
เพื่อบรรจุอาหารเตรียมเสื้อผ้าไปมอบให้กับคนไร้บ้าน
และทันทีที่รถกระบะหลังคาสูงรถหมูแดงจอดสนิท
ณ ลานคนเมืองกรุงเทพมหานคร
คนไร้บ้านที่ต่างเฝ้ารอก็ทยอยเข้าแถวกันอย่างมีระเบียบ
เพื่อคืนนี้ไม่ต้องทนหิวอีก พร้อมมีพลังไว้ต่อสู้ในวันต่อๆไป
แรกๆก็มีคนประมาณหนึ่งร้อยคน
พอมีการบอกปากต่อปาก ตอนนี้ก็เพิ่มเป็น สามร้อยถึงสี่ร้อย คน
อย่างในปัจจุบันครับแถวยาวทีเดียว
โดยแจกทุกคืนวันจันทร์ เวลาตั้งแต่ สองทุ่มถึง สี่ทุ่ม
ซึ่งก็จะเป็นอาหารชุดประกอบด้วยข้าวราดแกงหนึ่งกล่อง
ผลไม้ และขนมถุงเล็กๆ น้ำดื่มเย็นหนึ่งขวด
นอกจากนี้ยังมีเสื้อผ้าที่ได้รับบริจาคจากผู้ใจบุญ
ในแบบแฟชั่นสัญจร ให้คนไร้บ้านได้มีโอกาสเลือกเสื้อผ้าที่ถูกไซส์
ถูกใจ ติดมือไปมอบให้ด้วยครับ
เราอยากให้คนไร้บ้านเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดี
เราก็จะเห็นว่าเขาใช้ชีวิตในพื้นที่สาธารณะ
การใช้ชีวิตค่อนข้างลำบากอยู่ระดับหนึ่ง
เราก็เลยรับอาสาสมัครนะคะ แล้วก็รับบริจาคของ
อาสาสมัครที่เข้ามาเขาจะต้องผ่านการปฐมนิเทศก่อน
เขาจะต้องมารู้จักว่าเราทำอะไรมีเป้าหมายยังไง
แล้วก็ภารกิจของวันนี้จะเป็นยังไง
ส่วนหมูแดงเจ้าหน้าที่เล่าให้ฟังว่า
เป็นตัวแทนที่ดีคือทูตสันถวไมตรี
ที่เชื่อมต่อความรักความเอื้ออาทรและการแบ่งปันระหว่างคนที่ไม่รู้จักกัน
มีความแตกต่างกันให้ได้มีโอกาสได้รู้จักพบปะพูดคุยกันได้
แถมยังอิ่มท้องอีกต่างหาก
หมูแดงถือกำเนิดขึ้นจากน้ำใจของนักธุรกิจหนุ่มคนหนึ่งครับ
ที่ไม่ประสงค์จะออกนามแต่ประสงค์จะออกสตางค์
เป็นค่าใช้จ่ายให้มูลนิธิกระจกเงาสร้างโรงทานขึ้น
ส่วนบรรดาอาสาสมัครและข้าวของก็มาจากผู้ที่มีจิตศรัทธา
ร่วมด้วยช่วยลงแรงช่วยบริจาคครับ
ซึ่งยังต้องการอีกมากมายเพื่อขยายโครงการไปในอนาคตครับ
เราเห็นเขามีความสุขที่ได้รับกับข้าวจากเราอะค่ะ
ก็คือมีความสุขอะเห็นรอยยิ้มของพวกเขาอะค่ะ
มาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเราได้แบ่งปันความสุขให้กับคนที่เขาลำบากกว่าเรา
ต้นทุนชีวิตเราเนี่ยจะมากกว่าคนไร้บ้าน
ถ้าเปรียบเสมือนเราต้นทุนสักสิบคนไร้บ้านนี่อาจจะลบร้อยเลยก็ได้
ซึ่งมันสามารถมาประยุกต์กับชีวิตการทำงาน หรือการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ
ถ้ามื้อหนึ่งของเขาก็ น่าจะพออยู่ได้ทั้งวันแล้วนะ
เขาพอน่าจะมีแรงอยู่ต่อ
ขอเชิญชวนเพื่อนนะคะ คนไหนว่างนะคะ
ก็เข้ามาร่วมกิจกรรมกันนะคะ
โมงเช้าจนถึงไม่เกินสี่ทุ่มค่ะนะคะ
รับรองว่าสนุกแล้วก็ได้ประโยชน์
ช่องทางการบริจาคและเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมทำบุญบริจาค

มากมายครับ จะตรงไปที่มูลนิธิที่ซอยวิภาวดี หกสิบสอง ก็ได้
เปลี่ยนตัวเองจากการดูและฟังเฉยๆ มาร่วมทำบุญสร้างประโยชน์ให้กับสังคมกันครับ
เริ่มวันนี้ สังคมก็ดีขึ้นวันนี้ครับ
ผม เรียกว่าอยากจะร่วมทำบุญกับเขาจริงนะพี่
เป็นการทำบุญให้ถึงผู้รับบางคนเนี่ยโอ้โหเขาไม่ได้กินข้าวกินปลากัน
รถคันนี้ไปเนี่ยเขาดีใจกันมากเลยนะฮะ
ดูมีความตั้งใจนะครับแล้วก็มีความสุขเป็นพิเศษนะฮะ
เป็นความสุขของคนทั้งคนให้แล้วก็คนได้รับด้วย

ที่อยากจะให้เราพาไปทำบุญที่ไหน

ได้ใหม่ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทุกวันอังคารครับ สาม

คืนนี้เราไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ สวัสดีครับ